เป็นนุ่มในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเซียนพระรุ่นใหม่
อายุแค่สามสิบสามปีเท่านั้นนะคะ
เขาเนี่ยศรัทธานะคะในหลวงปู่ หลวงปู่หลิวนะคะ
ที่จังหวัดนครปฐมที่วัดแตงทองค่ะ
ก็อธิษฐานนะคะว่าอาจจะฝักไฟในธรรมะทำกินเก็บออม
จากคนที่ติดการพนันหมดตัวตกอับ

เนี่ยจะพาไปดูชีวิตของนายปรมะมหาโชธ
หรือว่าเสิร์ชนินจาเต่าเซียนพระรุ่นใหม่อายุสามสิบสามปีเองค่ะ
เป็นชาวอำเภอเริงนกทาในจังหวัดกาญจนบุรี
เขาออกมาเปิดเผยชีวิตที่เคยตกต่ำ
ในช่วงวัยรุ่นอายุประมาณยี่สิบปีนะคะ
ตอนนั้นไปตระเวนรับซื้อขี้วัวทำปุ๋ยคอก

รถยนต์ที่ใช้ขนปุ๋ยคอกก็โดนยึดไป

กราบขอพรพระนะคะ
เป็นรูปหล่อหลวงพ่อหลิวที่วัดไร่แตงทอง

ก็เลยอธิษฐานจิตขอให้หลวงปู่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น

เขาก็เลยมีแรงบันดาลใจจากเต่าเนี่ยค่ะ
กลับมาขยันทำมาหากินจากพื้นฐานเดิมใน
สนใจในพระเครื่องอยู่แล้วเขาเองก็เริ่มเข้าสู่วงการพระมากขึ้น
นะส่วนอีกด้านเขาก็บอกว่าก็มีคนแนะนำว่าควรจะไปทำบุญสะดอก
เคราะห์ที่วัดรางกระต่ายรังสรรค์เขาก็ไปนะ
หลังจากนั้นชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไป เชื่อไหมคะคุณ จากคนหมดตัวเนี่ย ทำมาค้าขายเป็นปกติ ครับ
เขาก็เก็บออมแล้วก็เช่าพระปล่อยไปได้เงินเพิ่มมากพอสมควร
ผ่านไปกว่าสิบปีจากอายุยี่สิบกว่าๆตอนนั้นนะคะจนตอนนี้ปัจจุบันมีหลักทรัพย์เป็นบ้าน
เป็นที่ดินตลอดจนพระที่สะสมรวมกันแล้วเนี่ยมีมูลค่าถึงสามสิบกว่าล้านบาทนะคะ
ส่วนหนึ่งผมว่ามาจากอุตสาหะของตัวเขาเองด้วยเนอะ
นะคะตอนนี้เขาก็ทำรุงธนุบำรุงศาสนากันต่อไปด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเคารพพระแต่ว่าตัวเองไม่ทำมาหากิน
ก็ ก็คงจะไม่มี ถูกต้อง อืม ต้องขยันด้วย